เมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมครับก็มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับมีผู้ที่บุกเข้ามากราดยิงใส่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เป็นร้านที่กำลังเตรียมจะเปิดใหม่แล้วเพื่อนก็มานั่งดื่มกินกันอยู่
ยิงใส่เข้าไปสิบสามนัดนะฮะใส่กลุ่มคนที่นั่งอยู่ในร้านนะครับ
ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบหกปีถูกกระสุนปืนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณร้านอาหารที่เตรียมจะเปิดใหม่
อยู่ที่ริมถนนสายสุพรรณบุรีป่าโมกตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีรอยกระสุนเจาะที่ผนังปูนหน้าร้าน
มีรถยนต์เสียหายสองคันมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสิบสามปลอก
ตกกระจายเกลื่อนถนนฝั่งตรงข้ามของร้านอาหารนะครับ มีศพของนาย
ถูกยิงเข้าที่กลางหลังสามนัด กระสุนทะลุออกต้นแขนขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ
นายมานะพันภัยโรธเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาก็ให้การกับตำรวจนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกับนายเสถียรผู้ตายแล้วก็เพื่อนอีกรวมหกคน
รถรับจ้างส่งปลามานั่งพูดคุยดื่มกินกันอยู่ที่หน้าร้านอยู่ห่างจากถนนประมาณแปดสิบเมตร ระหว่างกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่
มีคนร้ายเป็นชายสองคนขี่จักรยานยนต์มามาจอดอยู่ริมถนน
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่ในร้านแบบไม่ยั้งมือแล้วก็เร่งเครื่องรถ
หลบหนีไปทางอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะวันนี้คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียบ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าเป็นร้านอาหารกำลังจะเปิดใหม่จะเปิดเจ็ดมีนาคมนี้นะครับ
เป็นพื้นที่ทุ่งโล่งไม่ค่อยมีบ้านคนแถวนี้นะครับ
ในร้านมีคนดูแลอยู่สองคนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะ
เขาก็กลัวว่าร้านเขาจะคนจะกลัวด้วย
กำลังจะใกล้เปิดแล้วนะครับ
เราก็เลยสอบถามจากบุคคลที่อยู่แวดล้อมหรือว่าเห็นเหตุการณ์ต่าง
แล้วทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้
เพื่อมาช่วยเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านจัดเตรียมสถานที่
ก่อนจะเปิดร้านอย่างเป็นทางการเจ็ดมีนาคมนี้

จัดสถานที่ทำร้านอะไรกันเสร็จ
ก็นั่งดื่มกินสังสรรค์กันตามปกติที่หน้าร้าน
ผู้ตายคือคนที่นั่งหันหลังให้กับถนนนะฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่ขี่จักรยานยนต์มาเป็นจักรยานยนต์แบบผู้หญิง
จำสีจำยี่ห้อทะเบียนอะไรไม่ได้
หน้าร้านไปก่อน แล้วไปจอดที่ฝั่งตรงข้ามของถนน
ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะใช้ปืนยิงข้ามฝั่งถนนเข้ามา
โอ้โหกราดยิงเข้าไปแล้วคนที่เขาตายคือเขานั่งหันหลังเขาหนีไม่ทัน
ไม่เห็นนะเอี้ยวตัวมาก็โดนแล้วนะครับ
ราดยิงใส่เข้ามานะฮะ คือจังหวะนั้นทุกคนตกใจกับเสียงปืน
ก็ก้มหลบไปที่ใต้โต๊ะแต่นายเสถียรผู้ตายหลบไม่ทัน
เพราะนั่งหันหลังให้กับถนนค่ะจังหวะที่เอี้ยวตัวหันไปมองผู้ก่อเหตุ
แล้วกำลังจะหลบเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับนอกจากจะยิงใส่มาตอนแรกสองนัดเนี่ยนะครับ
ผู้ก่อเหตุยังกระหน่ำยิงเข้ามาที่ร้านอีกเป็นสิบนัด กระสุนถูกนายเสถียรสามนัด
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตส่วนคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
นายสัญสิทธิ์แสงพันตาอายุสามสิบสามปีหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยไม่มีใครจำใบหน้าหรือว่ารูปภัณฑ์ของคนร้ายได้
เพราะว่าถนนที่เกิดเหตุมันมืดทุกคนก็ตกใจด้วยตอนนั้น
แล้วก็รีบนำนายเสถียรส่งโรงพยาบาลเป็นหลักก่อน
นายเสถียรมีอาชีพรับจ้างหาปลานะครับแล้วก็เป็นมรรคนายกของวัดตะลุ่ม
ปกติไม่เคยมาที่ร้านนี้หรอกแต่ว่าเมื่อคืนนี้อ่า
เขาเชิญมาปรึกษาเรื่องการหาเลิกหายามเพื่อนิมนต์พระมาเจิมเปิดร้าน
ค่ะ อ๋อ ก็ประสบเหตุเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย เราจะหาพระอาจารย์ไปเจิมร้านให้เป็นสิริมงคล
แค่นั้นเองครับผมก็เลยพาลุงไปคุยเรื่องพระ แค่นั้นเองครับ
ลุงไม่เคยไปที่ร้านเลยครับไม่เคยไปเที่ยวเพิ่งไปครั้งแรก
นั่งหันหลังไม่เห็นมีแต่ว่ายิงสิ้นเสียงปืนเสร็จปุ๊บ
ส่วนภรรยาของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ก็ตั้งตัวไม่ถูกเลยนะฮะ ค่ะ

สามีนี่เป็นเสาหลักของบ้านต้องมาเสียชีวิต
เพราะว่าถูกกระสุนปืนลูกหลงจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้
จากเรื่องที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อ
ไม่ได้รู้ว่าอะไรจะเกิดอย่างนี้ไง
ตอนหลังที่ว่าเห็นหลานมันพูดว่า
กำลังคุยกับอาจารย์อยู่เรื่องว่าจะทำบุญเปิดร้านอาหารอะไรอย่างนี้แค่
เขาบอกว่าแค่วางโทรศัพท์ได้สักชั่วโมง
แล้วก็เสียงปืนมันดังขึ้นมา
นี่ก็ไม่เคยเจอไม่เคยอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่เคยนึกว่าครอบครัวตัวเองจะมาเป็นอย่างนี้ไง
บอกไม่เคยนั่นเคยดูแต่ข่าวที่เขาออก
เราก็ไอ้นั่นมาเจอเขาตัวเองแล้วเราก็เสียใจ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอมภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรี
เจ้าของท้องที่นะครับวันนี้ได้นำตัววัยรุ่นสี่คน
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนะฮะ
และการตรวจสอบวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
พบว่ามีหลักฐานนอกจากปืนแล้วเนี่ยนะ
ลูกกระสุนปืนเนี่ยเป็นชนิดเดียวกับที่ตกอยู่ที่ร้านที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับใช่หรือไม่ใช่

แต่เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจตั้งปมไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือกลุ่มของผู้ตาย เคยไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับผู้ก่อเหตุ
จนนำมาสู่การยิงล้างแค้นแล้วเกิดการเสียชีวิตขึ้นหรือไม่
หรือเรื่องขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจก็อาจเป็นไปได้
เพราะจากการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่า
ในอดีตเนี่ยเคยมีการเปิดร้านอาหารลักษณะแบบนี้มาแล้วของเจ้าของ
แต่ว่าอีกพื้นที่หนึ่งที่เขตอำเภอเมืองก็มีคนมาใช้เยอะแยะมีใช้บริการเยอะแยะไปหมดนะครับ
แล้วมีชายแปลกหน้าเนี่ยมายิงข่มขู่จนปิดร้านมาแล้ว
แล้วก็ย้ายมาเปิดใหม่ร้านร้านนี้นะฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรเชื่อมโยงหรือเปล่านะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่เดี๋ยวต้องรอการสรุปก่อนนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตตำรวจยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นคู่กรณีกับคนก่อเหตุ
แต่ที่ถูกยิงเพราะถูกลูกหลงเนื่องจากเมื่อคืนนี้มานั่งดื่มกินกับเขาพอดี
แล้วนั่งหันหลังให้กับถนนไม่ทันได้ตั้งตัว
พรุ่งนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะไปรับศพจากโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะครับ
จะสวดพระอภิธรรมศพที่วัดตะลุ่มแล้ว ก็จะฌาปนกิจศพอาทิตย์ที่สิบมีนาคมนี้ สิบหกนาฬิกา ค่ะ อืมค่ะ